มาดูกรณีนี้ฮะเลิกกันไปสามเดือนแล้ว
แต่ว่าแฟนนุ่มซึ่งเป็นอดีตแฟนแล้วนะ
กลับยังตามง้อขอคืนดี

มันกลายเป็นเรื่องที่จบกันไม่ดีนะฮะ
อดีตแฟนนุ่มมาดักรอหน้าคอนโด
พอได้จังหวะบุกขึ้นไปบนคอนโด

ทุบทำลายทรัพย์สินของคอนโด

ฟันพี่ชายของฝ่ายหญิงจนเย็บถึงเจ็ดสิบแปดเข็ม
ตายแล้วนี่ประตูนี่ก็พังแบบนี้
กระจกนี่แตกละเอียดแล้วยังมีคนเจ็บอีกนะ
พังสิฮะไหนบอกจะจบกันได้ด้วยดีไง
แล้วอยู่เนี่ยโอ้โหมาทำรุนแรงกันถึงขนาดนี้นะครับ
เป็นภาพหลังเกิดเหตุการณ์ที่มีกลุ่มชายชะกันเนี่ย
บุกเข้ามาทำร้ายเหยื่อถึงในคอนโด

ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้

โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า
โดนแฟนเก่ายกพวกนับสิบคนเลย

แถมยังทำร้ายพี่ชายจนบาดเจ็บสาหัส

ซึ่งผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ติดต่อสอบถาม

ซึ่งผู้โพสต์นะอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะนะฮะ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่ง
ของคืนวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
อดีตแฟนเก่าที่เลิกลากันไปแล้วสามเดือน
เขาถึงแล้วนะอยู่ข้างหน้าคอนโด

แฟนเก่าก็เลยบอกว่าลงมาหาหน่อย
ซึ่งตอนนั้นนะเธอก็อยู่ข้างบนคอนโดใช่ไหม
เธอก็แอบมองลงมาเลยเป็นคลิปนี้
ตอนแรกเห็นแค่อดีตแฟนเก่ามาคนเดียว

ก็เลยบอกพี่ที่อยู่ในห้องของเรา

เพราะตอนนั้นในห้องของเธอก็มี พี่คนอื่นด้วย
มีพี่ชายด้วยแล้วก็มีเพื่อนชายคนสนิทด้วย
แต่จากนั้นได้มีกลุ่มเพื่อนแฟนเก่าอีกเกือบสิบคน

ไม่ได้มาแค่คนเดียวดักอยู่หน้าคอนโดนะฮะ
เธอก็เลยไม่กล้าที่จะลงไปหรอกฮะ
แม้ว่าอดีตแฟนจะบอกว่ามาขอเคลียร์นะฮะมาขอเคลียร์หน่อย
ปรากฏว่าก่อนที่จะมีเรื่องมีราว
อดีตแฟนที่ดักอยู่หน้าคอนโดนะโทรมาคุณ
โทรมาแล้วก็ขู่บอกว่าถ้ามาถึงที่คอนโดแล้ว
เดี๋ยวจะเล่นทุกคนไม่ไว้หน้าเลย
เจอใครเนี่ยเอาหมดไม่ไว้หน้าเลยนะครับ
แล้วทีนี้ตัวฝ่ายหญิงก็บอกว่าอดีตแฟนเก่า
ก็โทรมาโทรมาง้อขอคืนดีแต่หนูเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับ
และสักพักนะฮะก็อดีตแฟนเก่าก็โทรมาอีก
บอกว่าเออไม่ง้อก็ได้ กูก็มีสาวคนใหม่แล้วเหมือนกัน

ตัวฝ่ายหญิงวัยสิบเก้าปีก็บอกว่าพอดีแล้ว
ถ้าเธอมีคนใหม่ก็จะได้จบกันโดยดี

เลิกกันไปก็ยินดีด้วยนะฮะ
แล้วก็วางสายไปและปรากฏว่าวางสายไปไม่ถึงห้านาที
ครั้งนี้อดีตแฟนเก่าโทรมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ด่าหนูต่างนานาแล้วทีนี้ก็มาดักรอที่คอนโดแห่งนี้แหละนะครับ
หนูเห็นแล้วเห็นแฟนเก่าหนูเดินนำหน้าคนแรกเลย
นึกว่าโอเคมาคนเดียวโล่งใจ
แล้วตัวหนูก็เลยไปบอกพี่ว่าเออเนี่ยพี่มาแล้วมันมาคนนึง

แล้วก็มีการดักรออยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยสองคน
แล้วก็มีการเดินไปตรงนู้นข้างในพร้อมกันอีกห้าคน
มันก็ขึ้นมาแล้วก็เดิน

ไม่รู้ค่ะคือเขาเป็นคนขู่ไว้แล้วว่า
ถ้ากูถึงกูจะเล่นทุกคนกูไม่ไว้หน้าทั้งผู้ชายหรือผู้หญิง

ไม่ไว้หน้านะฮะแล้วก็จริงด้วยนะฮะ
คือตัวเธอมองอยู่บนคอนโด
ตอนแรกเห็นอดีตแฟนเก่ามาคนเดียว

และระหว่างนั้นเองตัวพี่ชายที่รู้จักกัน
แล้วก็เพื่อนชายอีกหนึ่งคนที่อยู่ในห้องเนี่ย

ก็นึกว่ามาคนเดียวปรากฏว่า

ใช้มีดฟันจนเลือดไหลอาบนะฮะ
แล้วก็ทั้งหมดก็หลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ก็ต้องช่วยนำพี่ชายเนี่ย

หมอต้องเย็บแผลถึงเจ็ดสิบแปดเข็ม

คอนโดแห่งนี้คือมีรอปภอยู่คนเดียว

และทีนี้มันมีลูกบ้านคอนโดคุณ

สวนเข้ามาห้าคนนะฮะ
ส่วนที่เหลืออีกสามคนดักรอข้างนอก

กลุ่มที่วิ่งขึ้นมาบนคอนโดก็ทำร้าย
ข้าวของทุบทำลายทรัพย์สินของคอนโด
จนพังเสียหายแบบนี้แหละครับ
ทีนี้ฮะพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงนะครับ
ตอนนี้ได้ประสานกับชุดสืบสวนในการลงพื้นที่
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณ
พร้อมกับรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับกลุ่มที่ก่อเหตุ
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แหมไหนว่าจะจบกันด้วยดี